ต่อกันที่นางเอกคนนี้บ้างดีกว่านะคะคิมเบอร์รี่ค่ะ
กระแสละครบอกเลยว่าดีมากนะคะรวมถึงเรื่องเรตติ้งด้วยนะคะ
ก็เป็นที่พอใจของใครหลายคนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็นางเอกคิมเบอร์รี่ค่ะก็มาออกงาน
เราก็เลยขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เจ้าตัวบอกเออปลื้มสุดเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่พักหลังเริ่มมีเสียงวิจารณ์เรื่องเรตติ้งออกมาแบบถี่ยิบนะ
ไม่ค่อยไปโฟกัสเนื้อหาละครสักเท่าไหร่
ล่าสุดค่ะในงานฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปีห้างแพชชั่นจังหวัดระยองค่ะ
คิมในฐานะนางเอกของเรื่องนะคะก็ออกตัวว่าทำใจไว้แล้ว
แค่ตั้งใจแล้วก็อยากให้คนดูชอบแค่นั้นเอง
ซึ่งตัวเธอค่ะก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเรตติ้งเท่าไหร่ค่ะ
ดีมากนะคะคือกระแสตั้งแต่แบบก่อนออนมันก็ดีมากแล้วค่ะ
คิมว่าตัวเลขเนี่ยคิมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
เพราะว่าเราวัดจากตัวเราเราวัดจากคนที่เขาชื่นชอบเรากระแสในตัวเราอะไรอย่างนี้
แล้วก็นักแสดงทุกคนซึ่งกระแสทุกคนมันค่อนข้างดีค่ะ
เราก็เลยแบบไม่ได้ดูเรตติ้งเรตติ้งก็คือดีถือว่าดีมากนะคะใน
ในยุคสมัยนี้คิดว่ามันโอเค
เพราะว่ามันก็คือดีที่สุดแล้วในตอนนี้
น่าเอ็นดูแม่ชะบาน่ารักทีเดียวนะคะเรื่องนี้คิมเบอร์รี่ไม่ห่วงสวยเลยนะ
เล่นแบบ ถึงบท กังแบบ นะคะโก๊ะเออนะคะจ้ะ
งานนี้สาวคิมลงทุนจัดช่อดอกไม้ด้วยตัวเองนะ

เราก็เลยเลือกดอกกุหลาบที่เป็นสีครีม

อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็หอมมากอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเราก็เลยรีบจัดให้เขาแล้วก็ ให้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ

สำหรับคู่นี้นะคะก็หวานเวอร์เบอร์แปดให้กันตลอด

รอลุ้นอยากจะให้มีข่าวดีไปเลยนะจ๊ะ
ทั้งคู่ตอนนี้กำลังรับงานอย่างหนักหน่วง

แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันด้วยนะคะ